วันหยุดแต่เจ้าหน้าที่ไม่ได้หยุดเลยครับ
เพราะว่ามีช้างบุกมาเยือนถึงหน้าบ้านพักเจ้าหน้าที่

ไม่เอาไม่

คุณดูงาของเขานะงาของเขานิดเดียว

เบี่ยงเล็กพลายเบี่ยงเล็กครับ
เดี๋ยวแต่พฤติกรรมไม่ก็น่ารักเลยลูก

เขาคงหิวแหละจะมาข้นต้นขนุนอยากจะกินใบกินลูกขนุน
ซึ่งต้นขนุนปลูกไว้ที่หน้าบ้านพักเจ้าหน้าที่จุดเปลี่ยนถ่ายขยะ
เทศบาลตำบลหมูศรีติดกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ
อำเภอปากช่องที่โคราชแล้ววันนี้หยุดยาวเด็กก็เยอะ

เจ้าหน้าที่เองเป็นผู้ใหญ่แล้วเองก็ยังต้องถอยต้องวิ่งเลยนะครับ
ทีนี้ถ้าสังเกตดีเนี่ยพลายเบี่ยงเล็กเมื่อกี้นี้
นอกจากดูงาของเขาแล้วคุณสังเกตไหม
ขมับเขาเหมือนมันมีน้ำมันไหลออกมา
บริเวณขมับทั้งสองข้างมีน้ำมันไหล
คาดว่าตกมันด้วยครับ
แต่ดีว่าไม่ได้ดุร้ายมากนะครับ

อย่าเข้ามานะฉันจะกินขนุนอย่าเข้ามานะฉันจะกินขนุนครับ

เพื่อที่จะผลักดันและขับไล่เขากลับเข้าป่านะฮะ
ไม่ได้ทำร้ายใครไม่ได้มีอาการดุร้ายรุนแรง
แต่ก็ต้องช่วยกันระวังนะครับ
ผลักดันเขากลับเข้าป่าไปได้ทุกคนก็สบายใจหายห่วงปลอดภัย